ที่ฉันพาไปอีกที่หนึ่งค่ะที่นี่เนี่ยก็เหมือนจะเป็นอันซีนนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวคุณนัทพงศ์ ยังไงฮะ
ทะเลเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะคะแต่ว่าทะเลดำตรงนี้เนี่ย
สร้างความเดือดร้อนให้คนที่อยู่แถวนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ที่เห็นสีดำอันนี้เนี่ยคือมันเป็นน้ำเสียนะคะคุณผู้ชม
แล้วมันไหลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งธรรมชาติ
และคนที่อยู่แถวแถวนี้ค่ะ นี่ดำขนาดนี้เลยเหรอ?
นี่ดำดำแล้วมันไหลลงทะเลด้วยอะ นะคะ โอ้โห
ทะเลตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำแล้วส่งกลิ่นเหม็นด้วย
ชายหาดนาจอมเทียนคุณผู้ชมค่ะ
ที่ซอยนาจอมเทียนแปดอำเภอสัตหีบชนบุรี
แหล่งท่องเที่ยวเลย นะคะก็ปรากฏว่าคลิปนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลมากเลย ครับ
เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเสียหาย
เมื่อวานนี้ทางเทศบาลตำบลนาจอมเทียนก็เอากระสอบทรายมาปิดกั้น
ไม่ให้น้ำเสียเหล่านี้ไหลลงทะเล
แต่ก็มีการมองว่าการแก้ไขแบบนี้มันไม่ได้เป็นการแก้ไขระยะยาว
มันไม่ยั่งยืนเดี๋ยวพอน้ำเน่าเสียล้นมันก็ไหลออกมาอีกอยู่ดีนะคะ
คุณติ๊กค่ะเราไปคุยกับคุณติ๊กซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหาร
เล่าบอกว่าร้านของคุณติ๊กเนี่ยอยู่กับใกล้จุดท่อพักน้ำเสียนี้แหละ
ได้รับผลกระทบค่ะเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ยพัดมาหน้าหาดประจำเลย
แล้วปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามแก้ไข
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวคือเจอแบบนี้ก็ไม่กล้าลงเล่นน้ำค่ะ
เวลาเห็นน้ำเสียไหลลงทะเลก็อยากให้แก้ปัญหานี้อย่างจริงจังหน่อยค่ะ

โดนบ่อย แล้วตอนนี้ผลกระทบที่นักท่องเที่ยว
ที่มาทานข้าวร้านเราเนี่ยเขาเขาบ่นไหมพี่ เพราะมันมีกลิ่นด้วย มันดำด้วยเหม็นด้วย ก็จะได้
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
นายกเมืองพัทยาก็ส่งรถดูดสิ่งปฏิกูล
ดูดน้ำเสียออกจากตรงนี้แล้วนะคะ

ขณะที่ในวัญชาติวันพรามประหลัดอำเภอสัตหีบ
ก็ไปตรวจสอบแล้วบอกว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ทุกปี
เวลามีฝนตกหนักแล้วน้ำทะเลหนุน
การแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวจะล้างท่อใหม่ทั้งระบบเลยค่ะ
แล้วก็ต้องไปรณรงค์ให้ประชาชนให้เอกชนเนี่ย
ไม่ปล่อยน้ำเสียเกินปริมาณที่เทศบาลกำหนด
อันนี้ก็ต้องไปกวดขันกันดูนะคะ
ทางช่างของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนบอกว่า

แล้วก็จัดสรรงบจากส่วนกลาง
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท สร้างท่อส่งน้ำเสียไปที่บ่อบำบัดน้ำเสียของเมืองพัทยา
เป็นความยาวหกกิโลเมตรนะคะ
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาท่อส่งน้ำริมถนนสุขุมวิท
ได้รับความเสียหายจากการก่อสร้างถนนและสะพานของกรมทางหลวง
ทีนี้น้ำเสียก็เลยส่งไปที่ท่อบำบัดไม่ได้
ก็เลยไหลทะลักลงสู่ทะเลนี้แหละค่ะ
ก็ถ้ารู้ว่ามันเป็นจุดบอดตรงนี้
ก็เดี๋ยวคงต้องตามซ่อมตามจุดที่ต้องแก้ไขต่อไปนะคะ
ไม่ได้นะเมืองท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้